เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่เป็นกีฬายอดฮิตของชาวสุราช

แข่งนี่เลยแข่งขัน แข่งขันจริง ไก่ขันไง เอกเอกเอกเอกเอกเอก แข่งขันอะไร แข่งขัน แข่งไก่ขัน แข่งขันขัน ถูกต้องมันคือการ
เสียงกัน นี่แหละครับไก่แจ้ของชาวบ้านในอำเภอพระแสง
และอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดสุราธานีนะครับก็นำไก่แจ้ของตนเนี่ยนะครับ
เข้ามาร่วมแข่งขันไก่แจ้การกุศลโอ้โหมาร่วมร้องเพลงขับขาน
แล้วเดี๋ยวจะหาตัวที่ชนะเลิศไปออกอัลบั้มพี่แจ้อัลบั้มทองคำ
เลี่ยมทอง แซวเล่นแซวเล่นนี่เขามาช่วยกันมาช่วยกันเพื่อที่หาเงินการกุศลเนี่ย
ช่วยเหลือชาวบ้านผู้ยากไร้ด้วยเขาแข่งกันภายในสวนยางพารา
พื้นที่หมู่ห้าบ้านเมรายตำบล สินปุ่นอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โอ้โหงานนี้รวมๆแล้วมากว่าสองร้อยตัวประชันเสียงขันกันครับ
การแข่งขันไก่แจ้ขันของชาวบ้านที่นี่กำลังเป็นที่นิยมนะ
แล้วก็ทำให้ง่ายในการเชิญประชาชนนำไก่มาร่วมแข่งขัน
แล้วหลังจากได้เงินหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นอย่างเช่นที่บอกว่าไปทำการกุศลนั่นเองครับ ดี
การแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็จะให้ไก่แต่ละตัวเนี่ยนะมายืนอยู่บนคานแบบนี้ อ่า
ให้เวลามันไปสิบห้านาทีเพื่อให้มันขันอย่างเต็มที่
ความมันมันอยู่ที่คนรอบข้างนี่เห็นไหมดีดเด็กดีดนิ้ว
ผู้ใหญ่ก็ทำท่าทำทางตีแข้งตีขาบ้าง
เพื่อ ทำท่าให้มันร้องไงเชียร์ให้มันร้อง

เวลาไก่มันจะขันเนี่ยมันจะต้องตีปีกก่อนใช่ไหมล่ะ

เขาก็นับว่าไก่ที่ขันได้มากกว่าสิบห้าคำขึ้นไปเนี่ย
เขาก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ

แต่หนึ่งคำเนี่ยเขานับกันยังไง

นี่คือหนึ่ง

กรรมการก็ต้องคอยเดินตรวจตราคอยฟังเสียงไก่

เขาจะจดเป็นจำนวนครั้งจำนวนครั้ง

ทั้งหมดนี่คือต้องไม่ต่ำกว่าสิบห้าเอกแสดงว่า
เข้าสู่รอบชิง อย่างน้อยนาทีละครั้งอะเพราะให้เวลา สิบห้า นาทีต้องขันมากกว่า สิบห้า ครั้ง แล้วตัวที่ชนะเลิศ
ขันได้ถึงห้าสิบสองคำต่อระยะเวลาสิบห้านาที

ขันหน่อยขันหน่อย กันคอแตกเลยอะ
แต่ต้องแข็งแรงมากนะไก่ที่ขันได้เยอะขนาดนี้

ก็คือเงินรางวัล ห้าพัน บาท รับไปพร้อมกับถ้วยรางวัลเลยส่วนที่สองที่สามก็ได้รับรางวัลเหมือนกัน สามพันค่ะ ค่ะ
แล้วก็ สองพัน บาท ได้รับไปพร้อมกับถ้วยรางวัลนะครับ

มีรางวัลชมเชยด้วยยังมีอีกหลายรางวัลให้ได้ติดตามกันแล้วก็อย่างเช่นพัดลงพัดลมอะไรก็มี
โอ้มีของแบบว่าให้กำลังใจ ไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนเนาะ
แล้วก็ตามจุดประสงค์เป้าหมายของเขานะครับหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายในการแข่งขันครั้งนี้แล้ว
ก็ได้จำนวนเงินสี่หมื่นบาทก็เอาไปทำกิจกรรมที่สร้างความสุขความสนุกให้กับชาวบ้านในพื้นที่

ใช่ โอ้นอกจาก ว่าจะ ไก่นี่แหละคือต้องแบบ
ก่งคอขันแล้วได้ทำบุญด้วย
ปีหน้านี้ฉันจะส่งคุณไปแทนไก่แล้ว
ถ้าเอามะนาวเขาบอกกินมะนาวแล้วจะดีเสียงดี
กินทั้งลูกเลย ค่ะทั้งเปลือก กินทั้งลูกเลย กลืนกลืนลงไปเลยไม่ต้องหั่นไม่ต้องอะไร
ติดคอ สีสลบเลยครับเออบองเท่งเลยครับ